นาทีที่อดีตสามีซึ่งเลิกลากันไปประมาณสี่เดือน
ตามมาง้อขอคืนดีเธอที่บ้านแต่ปรากฏว่าเธอไม่อยากเจอเธอก็เลยแอบอยู่ในห้อง
แม่ของเธอเป็นคนมาขวางอดีตสามีของเธอคนนี้เอาไว้
หรือว่าเรียกง่ายคือเป็นอดีตลูกเขยนะครับ
ขวางแล้วบอกว่าลูกสาวฉันไม่อยู่หรอกลูกสาวฉันไปนอนในตัวเมืองชุมพร
อย่ามาเจอกันเลยอย่าเพิ่งมาตอนนี้อารมณ์ร้อนกันอยู่นะครับ
ปรากฏว่าอดีตลูกเขยชักปืนยิงใส่อดีตแม่ยายตายทันทีคุณ
เด็กวัยสามขวบเห็นเหตุการณ์นะฮะแล้วก็มาดูศพยาย
ถามว่ายายเป็นอะไรทำไมเลือดออกเต็มตัวเลยนะฮะ
บ้านที่เกิดเหตุนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลสะพลี
อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับก็ถูกจัดเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
นางพรเพลแจ๊ซ้ายอายุ สี่สิบเจ็ด ปีผู้ตายนะครับ
ส่วนมือปืนซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุก็คือนายฉัดชัยแสงสวัสดิ์อายุ สามสิบหก ปี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครประจำการอยู่ที่ว่าการอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
แล้วก็เป็นอดีตลูกเขยของผู้ตายด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนสามสิบนาที
ของวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
นางสาวพิมนภาถิ่นวงเกลออายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังนะฮะว่านายฉัดชัยอดีตสามีของเธอเองนะครับ

พร้อมปืนขนาดเก้ามมพกติดตัวไปด้วยสองกระบอก
และก่อนหน้านั้นเคยขู่อาฆาต
ว่าจะยิงให้ตายทั้งหมดทั้งครอบครัว
ทั้งเธอเองแล้วก็ญาติญาติต้องอยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ

ถึงเรื่องราวในชีวิตของคนทั้งคู่
ระหว่างเธอกับผู้ก่อเหตุนะครับ เธอบอกว่าเธอได้จดทะเบียนอยู่กินกับนาย
ฉัตรชัยผู้ก่อเหตุมา สิบสี่ ปีแล้วนะฮะ มีลูกชายหญิงสองคน อายุ เก้า ขวบกับอายุ สิบเอ็ด ขวบ
โดยเธอนั้นทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการอยู่ร้านกาแฟในอำเภอพะโต๊ะ

เธอได้หนีไปอยู่กับญาติที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เพราะว่าเลิกลากับสามีคนนี้ไป
เนื่องจากทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหว
เพราะสามีชอบใช้ความรุนแรงนะฮะแล้วก็ชอบหึงหวง
จนเธอนั้นแบบโอ้โหใช้ชีวิตไม่ได้เลยคุณ
ไปทำงานก็โดนหึงหวงหาว่าไปเจอใครไปคบใครหรือเปล่า

ก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่เกาะสมุยสุราธานี
ไปหางานทำที่นั่นก่อนนะครับ
แล้วก็สี่เดือนก่อนนะครับ

นับตั้งแต่วันนั้นนะคุณจนกระทั่งถึงก่อนวันเกิดเหตุ
คือตามมาง้อตามมาขู่ตลอดเวลา
ตัวของนางสาวพิมนภาบอกว่า
ไม่อยากจะคืนดีด้วยเพราะอยู่กันไม่ไหวจริงนะฮะ

เธอกลับบ้านมาหาแม่นะฮะที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรแห่งนี้
และพออดีตสามีรู้ข่าวก็ได้พยายามมาหา
และพยายามมาตามง้อขอคืนดี
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเธอไม่ยอมคืนดีด้วย
ปรากฏว่าอดีตสามีขู่ยังไงรู้ไหมคุณ
ขู่บอกว่าถ้าไม่คืนดีด้วย จะฆ่าทิ้งทั้งครอบครัวเลย

และมาถึงคืนเกิดเหตุคือวันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับ
อดีตสามีขับรถกระบะแล้วก็มาจอดที่หน้าบ้าน
เรียกให้บ้านเปิดประตูให้
เสียงดังเอะอะโวยวายคล้ายคนเมาเหล้านะครับ
ตัวของนางสาวพิมนภาเธอได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของ
และทีนี้ในบ้านก็มีแม่ของเธออยู่หนึ่งคนแล้วนะ
มีพ่อเลี้ยงของเธอซึ่งเป็นสามีใหม่ของแม่เธอเนี่ยอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็มีหลานวัยสามขวบอยู่อีกหนึ่งคนอยู่ในบ้าน
ทุกคนหลบอยู่ในบ้านไม่อยากจะเปิดประตูให้กับผู้ก่อเหตุนะครับ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุได้ใช้เหล็กงัดหน้าต่างบ้านเข้ามา
แม่ของเธอจึงรีบเดินเข้าไปบอกบอกว่าอย่าทำแบบนี้ในบ้านแม่เลยนะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุก็พยายามถาม ถามว่าพิมนภาอยู่ไหนลูกสาวแม่อยู่ไหน
ผมจะมาหาจะมาง้อขอคืนดี แต่ทีนี้ผู้เป็นแม่เนี่ยก็พยายามพูดแล้วบอกว่า
ลูกสาวไม่อยู่บ้านไปนอนบ้านเพื่อนในตัวเมืองชุมพร
ทีนี้นายฉัดชัยผู้ก่อเหตุไม่เชื่อยังเดินตามหาเธอตามหาคุณพิมนภาอยู่นะ
คุณพิมพาเนี่ยก็กลัวมากแอบอยู่ในห้องเก็บของนะครับ
ผู้เป็นแม่เห็นท่าไม่ดีว่าผู้ชายคนนี้มาอารวาสหนักแน่
ก็เลยพยายามพูดให้ใจเย็นใจเย็นนะครับ
แล้วจากนั้นคุณพิมนภาที่แอบอยู่ในห้องเก็บของเนี่ย
บอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสนั่นหนึ่งนัด
ตอนแรกนึกว่าเป็นการยิงปืนขู่แต่สุดท้ายไม่ใช่ฮะ
ได้ยินเสียงพ่อเลี้ยงแล้วก็หลานร้องเสียงดัง
สักพักได้ยินเสียงสตาร์ทขับรถหมายถึงว่าผู้ก่อเหตุขับรถหนีไป
เธอออกมาดูคุณแม่ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ

แต่คือแบบเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าเจอหมด
ก็คือน่าจะยิงหมดทั้งบ้านอันนี้คือความตั้งใจของเขา

ใช่ค่ะ อันนี้คือความตั้งใจของเขาเลย
แต่ว่าวันนั้นคือถ้าหนูออกมาหนูก็โดนอะ
เขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนค่ะพี่
เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็คือเป็นปัญหาได้
เสร็จแล้วก็คือเรื่องตบตีอะไรกันแบบนี้ก็คือบ่อยบ่อยค่ะ
เธอบอกเธอเสียใจมากนะฮะคือแม่พยายามปกป้องเธอนะ
ทั้งที่รู้ว่าเธอเองแอบอยู่ในห้อง
แต่แม่พยายามขวางแล้วสุดท้ายแม่มาถูกยิงนะครับ
ด้านของนายชัยพฤษซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิต
แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงของนางสาวพิมนภานะฮะ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เปิดเผยว่าวันนั้นก็ไม่คิดว่า
จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงผมยอมผมรับไม่ได้เลย
กับภาพที่ผมเห็นภรรยาถูกนายฉัดชัยยิงตายต่อหน้าต่อตา
ซ้ำร้ายนะคุณนะยังโหดเยี่ยมก่อเหตุต่อหน้าต่อตา
เด็กสามขวบซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานแท้อีกด้วยนะครับ
นายชัยพฤษบอกว่าหลังจากนายฉัดชัยก่อเหตุยิงภรรยาแล้ว
ก็เดินไปทุบประตูห้องอีกห้องจนพัง
ตัวเขาเองก็เลยอาศัยช่วงนั้นแหละอุ้มหลานชายวัยสามขวบ
วิ่งหลบหนีออกไปซ่อนตัวในป่า
และเมื่อเห็นว่านายฉัดชัยขับรถออกไปแล้ว
ก็เลยได้ออกมาแล้วก็ไปดูศพภรรยาคุณ
ตอนนั้นโอ้โหพยายามกลั้นน้ำตาแต่กลั้นไม่อยู่

เด็กสามขวบถามว่าทำไมยายเลือดออกเต็มเต็มไปหมดเลย

ทีนี้ครับ ขออภัยนายชัยพฤษก็ต้องพาหลานออกไปอยู่นอกบ้าน
พยายามปลอบหลานแต่ตัวเองเนี่ยน้ำตาตกในคุณนะ
ด้านของนางพิมนภานางสาวพิมนภาซึ่งเป็นลูกสาวผู้ตาย
ก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าครอบครัวจะยังไม่เผาศพแม่
กว่าตำรวจจะจับตัวอดีตสามีของเธอคือนายฉัดชัยให้ได้นะฮะ

คือมันผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวาคมแล้วนะครับ
จะเข้ากรุงเทพเพื่อร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบ
เพราะถือว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยม
และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนกว้างขวางอาจจะมีผู้มีอิทธิพลคอยช่วยเหลือนะครับ

เพราะว่าพันธ์ตำรวจเอกสุภเกียรติเทิกตระกูลภูมิกับการสพปทิวของชุมพร
ได้มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อวางแผนตามล่าตัวมือปืน มือปืนโหดรายนี้นะครับ
โดยตั้งทีมสืบสวนออกไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดพร้อมได้ออกหมายจับนายชัดชัยหรือว่าอสโต้งแล้วนะฮะ นายฉัตรชัยสิเนาะผู้ก่อเหตุนะฮะ ออกหมายจับนายฉัตรชัยหรือว่าอสโต้งแล้วนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นชุดสืบสวนได้แกะรอยตามล่าจากกล้องวงจรปิด
พบว่ามีเพื่อนสนิทขับรถพาหลบหนีคาดว่าจะหนีออกจากพื้นที่จังหวัดชุมพรไปแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่าคงไม่เกินความสามารถในการตามจับตัวนะครับ
เพราะว่าได้ส่งตำรวจสายตรวจเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้กับภรรยาของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ญาติญาติทุกคนแล้วนะฮะโดยเฉพาะบริเวณสถานที่จัดงานศพ
เพราะว่าตอนนี้คุณคือคนไปร่วมงานศพน้อยแล้วก็ไปแบบกล้ากลัวเพราะอะไรรู้ไหม

กลัวให้ผู้ก่อเหตุนายชัดชัยเนี่ย จะตามมาฆ่าทั้งครอบครัวไงคุณฆ่ายกครัวฮะ
คนก็เลยไม่ค่อยจะกล้ามางานศพนี้นะครับ
แต่ว่าตำรวจก็ยืนยันว่าจะต้องตามจับตัวให้ได้
เพราะเป็นเหตุสะเทือนขวัญเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะฮะ